เอาล่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวหน่อย
โอ้โหสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว
แล้วก็ที่จะพาไปนี้ไปที่จังหวัดสุโขทัย

แต่งกันแบบโบร่ำโบราณนะครับ

นุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณ

ก็มีนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เดินทางไปเป็นประธานในพิธีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ก็เห็นว่าชาวบ้านแล้วก็ประชาชนน่ะ
ต่างพากันสวมใส่ชุดไทยและใส่เครื่องประดับเงินทองลายโบราณนะก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองสุโขทัยเดินทางไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากงานนี้ครับ
อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับกำหนดให้จัดขึ้นบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชน
และอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไว้ให้คงอยู่ครับ
งานนี้ผมบอกเลยว่าควรจะต้องไปเพราะว่าจะได้ทานมากมาย
นี่ข้าวโถเถ อะไรที่มันเป็นขนมโบร่ำโบราณนะครับ
คุณจะได้ทานในงานนี้ ดีจัง
แล้วก็มีข้าวเปิ๊บข้าวเปิ๊บนี่ก็อร่อยมาก
หาทานได้ที่จังหวัดสุโขทัยของขึ้นชื่อเลยล่ะ
เตี๋ยวสุโขทัยโอ้ยอันนี้มีอยู่แล้ว

มีขนมโบราณหลากหลายชนิดเลย
ชอบมากขนมต้มเนี่ย
แต่ละอย่างเขาบอกว่าทำจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
แล้วก็มีการรวบรวมของดีอำเภอศรีสัชนาลัย
เอาไว้ให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับชมแล้วก็ร่วมชิม
อย่างที่เห็นโอ้โหเมื่อสักครู่สาคู ขนมครก

คนแค่น่าจะอยู่ข้างหลังนะครับเพราะมองไม่เห็น

เอาล่ะงานนี้ไปเที่ยวกันได้นะครับ
เขาจัดงานต่อเนื่องแล้วก็มีไปจนถึงวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียสถานที่ท่องเที่ยวดีนะครับ
ที่คุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวได้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
ดีมากเลยเพราะว่ามีของกินแบบที่หาแบบหาทานยากอยู่ในงาน
รวบรวมเอาไว้ในงานงานเดียวเลยนะครับ
สักครู่เห็นที่เป็นมัดน่ะ

ใช่คือเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กพอทานได้
ที่สำคัญที่เขาวางไว้เขาวางไว้ตรงที่มันเป็นน้ำแข็งนะ

คี้ยวไปฟันหักครับ
ไม่หักสิอ้อยเคี้ยวได้
นาดนั้นโอ้โหกลืนเข้าไปได้เรียบร้อยเลย ฝืดคอเลย

กลืน ไม่กลืนกลืนไม่ได้แต่ว่าปัจจุบันนี้
เอาจริงนะอ้อยก็หาทานยากเนอะ
เราเดินไปตามตลาดอย่างนี้ไม่ค่อยมีขายไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี